ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ผู้เสียหายเนี่ย
เขาถูกขโมยมอเตอร์ไซค์ผู้เสียหายเป็นนายจ้าง
ถูกลูกจ้างขโมยมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ
เขาก็ให้ผู้หญิงเนี่ยที่รู้จักกับคนขโมยเนี่ย
ทักเฟซบุ๊กไปนะคะไปนัดเจอกันกับเจ้าหัวขโมย
เพื่อที่จะไปจับขโมยค่ะปรากฏขโมยไหวตัวทันหนี
แต่ตอนที่หนีเนี่ยตำรวจสายตรวจออกทำงานพอดีคุณนัทพงศ์
ก็เห็นพิรุษเอ๊ะทำไมเจอตำรวจเราต้องหนี
ก็ไล่ไล่ตามไปสุดท้ายตำรวจไปจับได้นะคะ
ในลักษณะที่เขานอนราบอยู่แล้วก็เอาใบไม้คลุมตัว
กำลังบริกรรมคาถาเป็นคาถาที่บอกว่าพรางตัวเองอยู่ค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจนี่ต้องเอามือแหวกแหวกใบไม้นะแล้วก็เอากุญแจมือใส่คุณณัฐพงษ์เห็นไหม เห็นไหม นี่
คนร้ายเกิดทันการ์ตูนนินจาฮาโตลิหรือเปล่า
หรือตีใหญ่วิชาพลังตัวแต่ว่าคุณตำรวจเนี่ยคือ
คือเขาอาจจะคิดว่าคนอื่นไม่เห็นแต่ตำรวจเห็น

ใช่เวลาเราปิดตาแล้วเราจะไม่เห็นใครนะ
ใช่แต่เขาบอกว่าสงสัยคาถาจะไม่ขลัง
ตำรวจเนี่ยแหวกใบไม้แล้วสวมกุญแจมือเลยนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ตอนประมาณห้าทุ่มของ
ไปจับกลุ่มได้อย่างที่บอกเขาออกตรวจนะคะตำรวจสายตรวจเขาก็ออกตรวจ
จนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยตรงบางเขนผู้ชายคนนี้
พอเห็นตำรวจปุ๊บวิ่งหนีเลยโอ้อย่างนี้พิรุษชัดนะคะ
ข้ามเกาะกลางถนนไปที่หมู่บ้านนะคะตำรวจก็เรียกให้หยุดนะคะ
จะตรวจค้นก็ไม่ยอมหยุดแล้ววิ่งหนีเข้าป่าหายไป
ตำรวจก็เลยต้องปิดล้อมค่ะล้อมอยู่ประมาณห้านาที
จับได้อยู่ในสภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้แล้วค่ะ
นิ่งแล้วเอาใบไม้แห้งพรางตัวเอาไว้นะคะ
ถ้าเข้าใจว่าเป็นตะกะแตนใบไม้หรือยังไงก็ไม่ทราบนะคะ
นายุทธพงศ์อธิบายเหตุผลที่เขาวิ่งหนีบอกว่า
เนี่ยก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะมีเพื่อนสาวที่รู้จักกันเนี่ยทักแชทไลน์มาให้มารับ
แล้วนัดกันตรงซอยประหลโยธินห้าสิบสอง
ขับรถมาถึงมาเจอนายพัฒนศักดิ์สุนัน
เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์เป็นอดีตนายจ้างที่เขาเคยขโมยมอเตอร์ไซค์มา
เจอเนี่ยค่ะก็เลยตกใจขับรถเร่งเครื่องหลบหนีค่ะ
ขับขับไปน้ำมันจะหมดถังก็เลยจอดอยู่ริมถนน
จังหวะนั้นตำรวจมาพอดีเห็นตำรวจก็วิ่งหนีเลยค่ะ
เข้าไปในป่าแล้วก็ทิ้งตัวลงนอนเอาใบไม้พรางตัวเอาไว้แล้วท่องคาถา
คือมั่นใจว่าตัวเองมีเครื่องลางของขลังเด็ดนะคะแต่คาดว่าน่าจะตอนวิ่งหนีเนี่ย
อาจจะหล่นไปก็เลยก็เลยไม่ได้ผลทำให้ตำรวจมองเห็นและถูกจับได้ค่ะ
เหรอ ตอนตำรวจเรียกเองได้ยินไหม หลับไปแล้วครับ
เหรอนอนจนหลับเลยเหรอ ใช่ครับ เหนื่อยไหม เหนื่อย
เครื่องลางหล่นนะคะก็เลยคาถาก็เลยไม่ขลังเลยนะคะ ครับ
ส่วนผู้เสียหายตัวจริงค่ะคุณพัฒนศักดิ์สุนันนะคะ
ก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ผู้ต้องหาคนนี้มาขอทำงานเขาก็เลยให้รถมอเตอร์ไซค์นะคะ
ผู้ต้องหาคนนี้ออกอุบายขอยืมรถมอเตอร์ไซค์ไปฉีดวัคซีน

เขาก็เลยต้องแจ้งความกับสนสายไหมนี่แหละ
แล้วตัวเองก็ให้เพื่อนผู้หญิงที่รู้จักกันเนี่ยทักเฟซบุ๊กไปหาคนร้าย
ติดต่อขอนัดพบวางแผนดักซุ่มจะทวงเอารถคืน
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปจ๊ะกันแล้วเขาก็วิ่งหนีนี่แหละค่ะ

ก็ช่วยกันกระชากประตูเขาก็ยังไม่ได้เปิด
ระหว่างระหว่างที่ยืนคุมประตูเขาผมก็เดินไปหยิบโทรศัพท์
เพื่อจะคุยกับตำรวจเพราะโทรศัพท์ผมมีสองเครื่อง
เพราะว่าอีกเครื่องหนึ่งคุยกับผู้หญิงอีกเครื่องหนึ่งคุยตำรวจอะไรอย่างนี้ครับ
วิ่งข้ามถนนมาเลยไม่กลัวรถชนเหมือนกันเขาวิ่งวิ่งวิ่งม็อบเขาก็โดดไปนี่เลย ตอนที่ผมถามอะมันจะโกหกตลอดว่ามันไม่เสพ ผมก็ภาวนาให้ตำรวจจับมัน

ก็เจอ นี่แหละค่ะนายุทธพงศ์ผู้ต้องหาเนี่ย
ก็ยอมรับทุกข้อกล่าวหานะคะตำรวจส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสนสายไหม
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ คาถาไม่คลังค่ะ